เริ่มต้นด้วยการปราบรามขบวนการค้ายาเสพติดนะครับ
ตำรวจปราบรามยาเสพติดล่าสุดเนี่ย
ไปจับแก๊งใหญ่ทางภาคเหนือได้คุณเขมสอน
ผู้ต้องหาที่ถูกจับได้เนี่ยนะครับบอกว่า
ถ้าขนยาเสพติดล็อตนี้ที่เป็นยาบ้าถึงหกล้านกว่าเม็ด

ได้ค่าจ้างเป็นเงินสดหนึ่งล้านบาท กับรถบรรทุกสิบล้ออีกหนึ่งคันแต่ว่าที่สุดแล้วไม่รอดครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะตำรวจปราบปรามยาเสพติดอืม ค่ะ
จับขบวนการลักลอบขนยาเสพติดใช้รถขนส่งสินค้าการเกษตรบังหน้า
เป็นข้าวโพดแปรรูปนะฮะ
ไปจับได้ที่ริมถนนหลวง
ในช่วงของตำบลเสนาอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีธุยา
รถบรรทุกพ่วงสิบล้อข้างในเนี่ยเป็นข้าวโพดแปรรูปอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะครับ
แต่ว่าซุกซ่อนยาเสพติดเอาไว้
คนขับรถชื่อว่านายสมประดิษฐ์สวัสดิ์เอื้อ
แสดงตัวเข้าตรวจค้นในรถนะครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นเจอยาบ้ายี่สิบหกกระสอบ
ถ้าเป็นเม็ดก็หกล้านห้าแสนเมตร
ซุกซ่อนปะปนมาในสินค้าการเกษตร
เตรียมเอามาขนถ่ายใส่รถตู้ที่ดัดแปลงถอดเบาะที่นั่งออกเอาไว้
เพื่อจะใส่ยาเสพติดอันนี้โดยเฉพาะเลย
แล้วจะเอาไปส่งต่อให้กับเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี
นทบุรีปฐุมธานีแล้วก็พื้นที่พระนครศรีอยุธยาด้วย
ถ้าหลุดไปถึงนี่ไม่รู้ว่าโอ้โหจะมีคนต้องติดยาเสพติดอีก เป็นพันเป็นหมื่นนะครับ
นายประดิษฐ์บอกว่าเพิ่งทำเป็นครั้งแรก มีนายทุนสั่งการให้ขนยาเสพติดทั้งหมดมาส่งให้กับเครือข่าย
โดยได้ค่าจ้างเป็นรถบรรทุกสิบล้อหนึ่งคันมูลค่ากว่าสองล้านบาท
และเงินสดอีกหนึ่งล้านบาทถ้าทำสำเร็จนะ ส่วน ตนเนี่ย
ก่อนจะถูกจับได้นะครับในครั้งนี้เคยขับรถมาดูลาดเหลาในเส้นทางมาแล้วหนึ่งครั้ง
รอบแรกเนี่ยผมยังไม่ได้รู้ไม่ได้ว่าจะทำตัวนี้
เพราะว่าที่นี่คือเขาเมื่อก่อนผมขับรถหกล้อ ก็ถามผมว่าเงินเดือนเท่าไหร่
ผมก็บอกสองหมื่น เขาก็เลยบอกว่ามาขับรถให้ไหม ให้สี่หมื่น ถึงห้าหมื่น
ผมก็เลยมาครับแล้วก็แต่ที่แรกผมก็ยังไม่ได้มาเขาโทรมาผมก็บอกผมเป็นหนี้บริษัทเก่าอยู่
ก็คือลุงไม่สบายอะไรก็เบิกเถ้าแก่ไป เขาก็เลยบอกอะถ้างั้นจ่ายนี้ให้กลับไหมล่ะ อืม
แต่ที่แรกไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ ไม่รู้มาขายข้าวโพดผมก็ยังไม่รู้
ส่วนผู้ต้องหาอีกคนที่ถูกจับกลุ่มได้นะครับชื่อว่านายสาคอนแทร่หยาง
ทำหน้าที่เป็นคนบอกเส้นทางให้คนขับรถบรรทุกขับไปตามเส้นทาง
เขาบอกว่าเขาได้รับเงินค่าจ้างสองหมื่นบาทอ้างว่าทำเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
เนื่องจากต้องการหาเงินไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
การจับกลุ่มในครั้งนี้มีผู้ต้องหาที่ทำหน้าที่ขับรถกระบะ
เพื่อดูต้นทางหรือที่เรียกว่าสเกาหน้าให้กับรถที่ขนยาเสพติดเนี่ย
อีกคันหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าคนขับรถหลบหนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่ไปได้
ขับไปชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางไม่ไกลจากจุดจับกลุ่ม
แต่ว่าก็อาศัยความมืดหลบเข้าไปในป่าข้างทางได้
แล้วก็ไม่รู้ผู้ร้ายมีอาวุธหรือเปล่าเราก็ติดตามเดี๋ยว จะเกิดการสูญเสียนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องแกะรอยอีกที ส่วนทางด้านพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ท่านก็บอกแบบนี้นะคะว่าตำรวจสืบรู้มาว่ามีกลุ่มมงค์ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
และมงค์ในพื้นที่ชายแดนไทยพม่าจะมีการลัก
ลอบลำเลียงยาเสพติดจากภาคเหนือส่งมาที่พื้นที่ภาคกลางค่ะ
เพื่อเก็บเอาไว้รอลำเลียงส่งให้กับเครือข่ายทั้งในและต่างประเทศ
ก็จะใช้วิธีซุกซ่อนมากับรถบรรทุกสิบล้อพืชผลทางการเกษตร
รวมถึงอาศัยช่วงที่พายุเข้าประเทศไทยช่วงนี้พายุเข้าอากาศไม่ค่อยดี
เจ้าหน้าที่คือพอฝนตกบางทีก็ไม่ตั้งด่าน
คืออากาศมันไม่ดีพายุลมมันแรงแบบนี้ค่ะ

จังหวะที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถตั้งด่านตรวจต่างได้

สิบหกกันยายนค่ะคุณผู้ชม
ก็ตรวจเจอรถบรรทุก๑๐ล้อพ่วงต้องสงสัย
ในพื้นที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
จับกลุ่มผู้ต้องหาได้สามคน
แล้วก็ขยายผลจับได้อีกสองคน
ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรียุธยา

พบว่ามีการแยกชนิดเป็นโลโก้แบทแมน

พอไปตรวจก็เจอว่ายาบ้าที่อยู่ในโลโก้แบทแมนสีดำเนี่ย
เข้มข้น เชื่อว่าเป็นสูตรการผสมที่เข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ครับ

พอตรวจดูโอ้โหสีดำนี่เข้มข้นมากนะคะ

พยายามพยายามลำเลียงยาชุดนี้
น่าจะมาสนับสนุนกับที่ที่เราจับไปแล้ว

ก็คือตรงที่มันรุ่นแบทแมนใช่ไหม

แล้วกลิ่นเนี่ยกับตัวกับเม็ดเนี่ยมันต่างกับ
ไอ้เจ้าลิเวอร์พูลอาเซนอนแอปเปิ้ล

มันมีหลายรุ่น ใช่ชื่อรุ่นจะหลากหลาย
ลิเวอร์พูลอาเซนอนแอปเปิ้ลอันนี้แบทแมน
นี่กินแล้วนี่เสพเข้าไปนี่เป็นมนุษย์ค้างคาวอยู่กันค้างคืนเลยหรือยังไง นะคะ
แล้วจากสถิตินะครับที่ตำรวจปราบรามยาเสพติดเปิดเผยออกมา
ถ้านับตั้งแต่๑ตุลาคมปี๕๙มาถึง๑๕กันยายนปี๖๐
พบว่าสามารถจับกลุ่มคดียาเสพติดได้ทั้งหมด สี่ร้อยแปด คดีของกลางยาบ้า
โคเคนสามสิบสองกิโลกรัมกัญชาแห้งสองพันแปดร้อยกิโลกรัม
แล้วก็ยึดทรัพย์ไปได้ทั้งหมดสามร้อยสิบเก้าล้านบาท
ทรัพย์สินเอาไว้ตรวจสอบอีกกว่า เจ็ดพัน ล้านบาทในตอนนี้
บางทีค่าจ้างมันดูเหมือนล่อตาล่อใจ
ค่าจ้างเป็นล้านได้รถบรรทุกอีกคันนึงอีกสองล้านอย่างนี้ค่ะ
แต่มันไม่คุ้มนะคะก็ถูกจับในที่สุดอย่างข่าวนี้นะคะ